ทีนี้มาดูเรื่องของสมาชิกรัฐสภาวันนี้
ที่เขาไปร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภา

เขาบอกว่าเป็นกันไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
ไปดูบรรยากาศสสแล้วก็สวที่เดินทางไปกันหน่อยค่ะ
ก่อนที่จะมีพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรหลายพรรคการเมือง
ก็นัดรวมตัวกันที่อาคารรัฐสภาใหม่อย่างคึกคัก
เตรียมตัวเดินทางพร้อมกัน
เพื่อไปเข้าร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
ที่ห้องประชุมวิเทศสโมสรกระทรวงการต่างประเทศ
ก็มีทั้งทางพักเพื่อไทยพักประชาธิปัตย

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ยืนยัน
ค่ะ ตัวเองยังคงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็เลยเดินทางมาร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภาตามปกติเนี่ยนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง
ว่าจะได้เข้าประชุมสภาผู้แทนรัศดรหรือไม่
ส่วนนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสพรรคเศรษฐกิจใหม่ค่ะ
นี่ยังคงปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่า
หกเสียงของพรรคเศรษฐกิจใหม่จะยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือไม่
แต่บอกว่าจะให้สัมภาษณ์อีกครั้งหลังเสร็จพิธีเปิดประชุมรัฐสภา
แล้วก็เดินขึ้นรถคันที่มีสอสอส่วนใหญ่ของพักเพื่อไทยอยู่บนรถ
เพื่อเดินทางไปยังกระทรวงการต่างประเทศ
สสทุกคนถึงกับปรบมือให้การต้อนรับด้วยความยินดีด้วยนะคะ
ส่วนบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่ตกอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม
พนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยชาวเน็ตแชร์กันเยอะเลยนะคะ
มงคลกิจสุขสินธารานนท์

สักครู่นี่นะเออแล้วเกิดอะไรขึ้นอะ

อยากเห็นภาพชัดจังเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ

มันไม่ได้จับพี่วัน
ได้แต่ยิ้มเจือน

ด้วยไม่จับ นะคะ ไม่ยอม จับ ไม่ จับ อืม

ทางเจ้าหน้าที่พักก็แจ้งว่าหลังเสร็จสิ้นพิธีจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคกันต่อ
ส่วนความคืบหน้าในเรื่องการสัญหาบุคคลชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐยืนยันค่ะ
ว่าพักจะเสนอนายสุชาติตันเจริญสสฉะเชิงเซาเพียงผู้เดียว
เพราะประธานสภาควรจะเป็นของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีด้วย
ส่วนอีกพักหนึ่งพักใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ก็นัดรวมตัวสสห้าสิบสองคน
ถ่ายรูปหมู่ก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภาค่ะ
บรรยากาศที่พักก็เป็นไปอย่างคึกคัก
สังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะว่าสอสอเนี่ยมีการแบ่งกลุ่มแบ่งกวนกัน
โดยกลุ่มนายอภิษฎเวชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี
เดินทางมาถึงหน้าลานพระแม่ธรณีบีบมวยผมก่อน
ส่วนกลุ่มนายถาวรเสนเนียมสสสงขลา
เดินทางมาที่หน้าลานพระแม่ธรณีบีบมวยผม
แต่พอเห็นกลุ่มของนายอภิษฎก็เลยเดินกลับไปที่อาคาร

ก่อนจะเดินกลับมาอีกครั้งพร้อมนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
สสบัญชีรายชื่อและกลุ่มสอสออีกจำนวนนึงนะคะ

เขาจับตากันเหลือเกินตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์มันดูแตก
แตกเป็นเสียงแล้วตอนนี้มีเป็นก๊กเป็นกวนนะคะ
ค่ะ เช่นเดียวกับที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาสวชุดใหม่
รวมตัวกันตั้งแต่เช้าค่ะ ก่อนที่จะนั่งรถบัสไปร่วมพิธีเปิดประชุมรัฐสภาที่กระทรวงการต่างประเทศ
โดยภายหลังสมาชิกวุฒิสภาร่วมการเปิดประชุมรัฐสภาแล้ว
ก็จะมีการเปิดประชุมวุฒิสภาเลือกประธานวุฒิสภาในเย็นวันนี้ทันทีนะคะ
ก็มีการคาดการณ์กันว่าที่ประชุมวุฒิสภาจะเสนอชื่อนายพรเพชรวิชิตชลชัย
ชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภาพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง
และนายสุภชัยสมเจริญเป็นรองประธานวุฒิสภาคนที่สองค่ะ